ใจแฟนกีฬาวอเล็กบอลกันหน่อยนะครับ
ไทยรัฐทีวีครับจะทำการถ่ายทอดสด

โดยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด
ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายน

ระดับเอเชียที่มี สิบห้า ชาติร่วมแข่งขันครับ
โดยทั้งสองรายการนี้ไทยรัฐทีวีนะครับ
จะทำการถ่ายทอดสดให้ชม ทุกวันดังกล่าวครับ รายการแรกที่วอลเลย์บอล
ครับก็จากที่เราได้ถ่ายทอด
ก็ ต้องบอกว่า
กระแสตอบรับดีมากเลยทีเดียวนะครับ
แล้วยิ่งคราวนี้จะมาจัดการแข่งขันในเมืองไทย
ผมเชื่อว่ากระแสจะต้องยิ่งดีขึ้นไปอีกแน่นอนครับ

รับชมและเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยพร้อมๆกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับ เอ ไอ เอส ก็ร่วมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล เอ วี ซี ผ่านออนไลน์ด้วยนะครับ ก็คือ เอ ไอ เอส Playbox และ เอ ไอ เอส Play Application ซึ่งดูได้ทั้ง Live Streaming และวิ
โอออนดีมานนะครับรวมถึงคู่ที่ไม่ได้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวี
สำหรับการแข่งขันบีชทัวร์ครั้งนี้นะครับ
เพื่อนำความพิเศษมาให้ลูกค้าแล้วก็คนไทยทั่วไปนะครับ
ได้มีการถ่ายทอดสดนะครับสำหรับรายการนี้ทุกรายการ
สำหรับคนที่พลาดแมชใด